ลุงอุ๋ยการใช้แส้มีความแม่นมากแม่นน้อยเพียงใด

ครั้งสุดท้ายที่พลาดเมื่อไหร่
ประมาณสักยี่สิบกว่าชั่วโมงที่แล้วนะครับ

คุณอย่าบอกนะว่าให้ผมทำอย่างนี้
แล้วให้ฟาดเหรอ?

แค่แบบจะเอามือให้ถืออย่างนี้ยังแบบ

อันนี้ถามนะอย่าอย่าเพิ่ง เอามาก่อน ถามว่า ไม่ไว้ใจแกเลยอะ
โดยที่ไม่โดนมือทำได้ไหมอะ

ผมว่าเอาตั้งไว้ก็ได้

ลุ้นดีกว่า บ้า มา จะถือเอง
หน้าตาเราก็ไม่น่าต้องกลัวอะไรนะจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษถามว่ามีภาระอะไรทางบ้านไหม

สิบสอง หมดห่วงยังครับ
ถือแล้วฟาดได้ไหมคะเอาจริง

พอได้แต่ตรงจุดนี้มันอาจจะใช้ยาวกว่านี้สักนิดนึง
เพราะว่านานทีฟาดบางครั้งมันอาจจะเจ็บได้

มีอะไรเกิดขึ้นที่มันเป็นไม่ดีเป็นอุบัติเหตุ

จับช่วยจับช่วยจับช่วยจับ

ทีเดียวทีเดียวนะ ให้โดนนะ
เดี๋ยวบอกก่อนทีเดียวให้โดนแก้วนะไม่ใช่โดนหัวนะ
นี่คือจุดนะลุงอุ๋ยนะ โอเคนะเนี่ย
ฟาดสักทีเถอะ ช่วยจับช่วยจับ ช่วยจับ
พร้อมแล้ว นับหนึ่งนับสองนับสาม มา

ถามลุงถุยถ้าเด็กๆดูอยู่อยากเป็นคาวบอยอยากฝึกแบบแม่นๆอย่างเงี้ย
ถุยจะต้องฝึกไว้ใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะตีได้เพละเดียวอย่างนี้เลย
อันนี้วิธีฝึกนะครับประมาณสัก ห้าหกเดือนก็เป็นแล้วครับ
ครับแล้วตีเป้าห่างอย่างนี้ครับแล้วก็ค่อยตีชิดเข้าเรื่อย

เพราะว่าบางครั้งมันอันตรายเหมือนกัน อันตรายเคยเคย

ใช่เพราะว่าแทร่บางทีมันจังหวะสะบัด
เพราะอันนี้เนี่ยเป็นความสามารถส่วนบุคคล
จะเล่นอะไรก็ต้องมีผู้ปกครองมีผู้รู้คอยดูแล ค่ะก็เป็นคนที่มีใจรักในด้านการเป็นคาวบอยนะการฝึก
ถ้าไม่เดือดร้อนใครแล้วสิ่งที่ลุงถุยฝึกก็เท่จริงเลย ใช้หากินได้ไปชงไปโชว์ได้ดีกว่าไปทำอาชีพอื่น แต่ว่า

เดี๋ยวให้หยุดก่อน ยังไม่ได้ร้อง อย่าเพิ่งเดี๋ยวครั้งหน้า ยังไม่ร้องเลยครับ ผมตั้งใจนะเนี่ย ยังมี
คนที่มาตั้งแทนลุงถุยนะคะดูเป็นผู้หญิงธรรมดาและน่ารักมาก

คุณน้ำส้มนะสวัสดีครับ

เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนดอกไม้เนี่ย

อาจจะคว้าเงินล้านจากรายการของเราไปก็ได้

วันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง
สวัสดีครับ

แล้วยิ้มอาสยามคือใครคะ
เอาลูกมาเล่นเหรอ ข่าวคราวเงียบ
ยไปสองสามปี นึกว่าไปได้ดี

คุณแม่นั่งถูกจุดด้วยนะ
หล่อนกับแอปแมนให้คุณแม่หน่อยไม่ได้เหรอ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจ